นี่ในช่วงนี้มาดูที่เซ็นทรัลเวิลด์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยข่าวก็จะบอกว่ามีไฟไหม้ที่บริเวณชั้น
แต่ตอนนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าต้นเพลิงจริงเนี่ย
ซึ่งเช้านี้เนี่ยนะคะทางด้านผอทางด้านพอถอแล้ว
ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีการเข้าไปพิสูจน์แล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้ากันด้วยส่วนพนักงานนะคะก็มารอที่จะเข้าไปทำงานตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา แล้วห้างสรรพสินค้าจะเปิดบริการช่วงบ่ายสองโมงนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอาคารบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์เชิญค่ะ
พาคุณผู้ชมมาที่บรรยากาศที่เซ็นทรัลเวิร์นะครับ
ที่เกิดเพลิงลุกไหม้เมื่อวานนี้ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ผอถอรวมถึงเจ้าหน้าที่วิศวกรแล้วก็กรุงเทพมหานคร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปตรวจสอบภายในอาคาร
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและแถลงข่าวไปเมื่อสักครู่นี้เอง
ขณะเดียวกันพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ก่อน
หน้าออฟฟิศแอสเซ็นทรัลเวิร์นะครับซึ่งเป็นอาคารออฟฟิศ
ซึ่งขณะนี้มีพนักงานออฟฟิศหลายร้อยคนนะครับ
มายืนรอหน้าอาคารเพื่อจะเข้าไปทำงานด้านใน
ซึ่งเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมามีการประกาศนะครับ
ว่าให้พนักงานทุกคนสามารถเข้าไปทำงานด้านในได้ในเวลา สิบสองนาฬิกา
แต่เมื่อล่าสุดขณะนี้ทาง เซ็นทรัลนะครับได้ออกมาประกาศ
กับพนักงานทุกคนบอกว่าจะให้เข้าไปภายในอาคารนะครับ

ประกาศบอกว่าจะให้เข้าในอาคารนี้ได้โดยประมาณเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ
ซึ่งพนักงานหลายคนก็ต้องรอเข้าทำงานณขนาดเวลานั้นนะครับ
หลายคนก็มาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็รออยู่ตรงนี้แล้วก็ยังคงต้องรอต่อไปนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดวางเก้าอี้แล้วก็พนักงานทุกหน่วยงานนะครับ
ตอนนี้ไม่สามารถเข้าไปในอาคารได้โดยเด็ดขาด
ขณะเดียวกันส่วนอาคารจุดที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่โยธาของเขตปฐุมวัน
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสภาวิศวกรนะครับ
ได้เข้าไปตรวจสอบเพลิงไหม้ภายในอาคารแล้วนะครับ
โดยถอจะตรวจสอบแผนผังโครงสร้างอาคาร
บริเวณจุดเกิดเหตุระบบป้องกันอัคคีภัย
รวมถึงเหตุใดขณะเพลิงไหม้
จึงมีประชาชนออกจากจุดเกิดเหตุไม่ได้
เพื่อนำมาวิเคราะห์จุดต้นเพลิงนะครับ

แม้จะเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งจากชั้นแปด
ทฤษฎีไฟแล้วมักลุกลามจากล่างขึ้นบน
จึงต้องเข้าไปที่พื้นที่ตรวจสอบก่อนนะครับ
จึงจะชี้ชัดว่าจุดต้นเพลิงและสาเหตุมาได้อย่างไร
เรื่องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถหาสาเหตุของเพลิงไหม้ได้นะครับ

ประกอบกับอากาศภายในยังร้อนอยู่
จนทำให้เจ้าหน้าที่นั้นยังสามารถทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ
ขณะเดียวกันจากการสอบถามนายพินิจอารยศิลปะธรผู้อำนวย
เขตปทุมวันระบุเบื้องต้นบอกว่าเหตุเพลิงไหม้สันนิษฐานว่าต้นเพลิงเกิดที่ห้องชาร์ปชั้นใต้ดินหรือ บี สอง ครับของอาคารบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นห้องระบบร้อยสายต่างๆของอาคาร
โดยคาดว่าไฟคงลุกลามจากจุดนี้

ทำให้เห็นกลุ่มควันไฟที่เป็นล็อกเกอร์

เบื้องต้นเนี่ยสั่งปิดจุดเกิดเหตุ
และจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งว่าจะเปิดอาคารได้หรือไม่นะครับ
และยืนยันว่าขณะเกิดเหตุสปิงเกอร์และสัญญาณเตือนภัยนั้นดังปกติครับ
ร้องเรียนต่างนะครับที่กองอำนวยการด้านหน้าอาคาร
เพื่อสำหรับผู้ประสบภัยแล้วก็ลูกค้าที่จอดรถติดค้างอยู่ภายในอาคาร
โดยจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ห้างนะครับบอกว่าจะเปิดให้เข้าไปเอารถ
และให้ผู้ประกอบการร้านค้าเข้าไปสำรวจความเสียหายภายในหลังจากที่วิศวะนะครับ
รับรองว่าโครงสร้างนั้นปลอดภัยแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการแถลงข่าวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เบื้องต้นเนี่ยบอกว่าโครงสร้างอาคารนั้นยังคงมีความแข็งแรงอยู่นะครับ
เพราะว่าโดนความร้อนไปเพียงแค่ไม่นานระยะสั้น
ทำให้โครงสร้างภายในนั้นยังคงใช้งานได้
แต่อาจจะมีเขม่าวควันเป็นส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็สาเหตุนั้นยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ก็ต้องรอพิสูจน์หลักฐานกันอีกครั้งหนึ่ง
ขณะเดียวกันตึกออฟฟิศที่ผมยืนอยู่ขณะนี้
จะเปิดให้พนักงานเข้าไปช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
ซึ่งหลายคนหลายร้อยคนยังคงรออยู่ตรงนี้
ที่อยู่ฝั่งถนนราชดำรินะครับ
ได้รับการยืนยันจากทางห้างบอกว่า
จะเปิดบริการประมาณสิบห้านาฬิกาเช่นเดียวกัน
แต่จะเลื่อนอีกหรือไม่นั้นก็ต้องรอประกาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ค่ะ เพราะฉะนั้นขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ซึ่งตอนนี้คุณศักดิ์สิทธิ์รายงานมาล่าสุดคือสรุปว่า
ณตอนนี้จะเปิดให้บริการทั้งออฟฟิศแล้วก็ห้างเนี่ยคือ สิบห้า นาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงแต่
รอดูความคืบหน้าว่าจะมีการเลื่อนหรือเปล่า
เพราะว่าตอนแรกออกมาบอกว่าโซนออฟฟิศจะเปิดเที่ยง
แล้วก็ห้างสรรพสินค้าจะเปิดตอนบ่ายสองโมง
ทีนี้เน้นย้ำคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับใครที่จอดรถเอาไว้เมื่อวานนี้ค่ะ
ห้างก็ฝากประชาสัมพันธ์มาคือให้เอาบัตรจอดรถ
เอาบัตรประชาชนรวมถึงบอกเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถเนี่ย
เพื่อที่จะรับรถได้ตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปนะคะ
เมื่อวานนี้หลายคนก็ทิ้งรถไว้แล้วก็เอาตัวเองรอดไว้ก่อน
คือรถมันติดมากมันจะออกมามันก็ไม่ได้